ไปค่ะคุณผู้ชมไปวัดที่อ่างทองกันหน่อยนะคะ
อยู่อยู่กลางดึกวัยรุ่นเจ็ดคน
ไปแก้ผ้าอยู่บนสาราวัดแล้วก็วิ่ง

เขาไม่ได้แก้ผ้าอย่างเดียวเขาไปวิ่งแก้บนด้วย

มุมนี้ถ่ายจากด้านหลังอยากทราบว่ามีอีกมุมหนึ่งรับด้านหน้าไหมคะ
ไม่แน่ใจว่ามีไหมแต่ไม่มีจะดีกว่านะคะ
คือภาพอาจจะไม่ชัดเจนแต่เชื่อว่าพฤติกรรมนั้น
คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจได้ชัดเจนว่าพวกเขามาทำอะไรกัน
ตัวตั้งตัวเตียชื่อว่านายจตุพรงั่งสำริดอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เขาไปบนเอาไว้

บนบานเอาไว้บอกว่าหลวงพ่อขาวขอเถอะนะ
ขอให้จับได้ใบดำในการคัดเลือกทหารกองเกินเมื่อกรกฎาคม
ถ้าได้ใบดำเดี๋ยวมาวิ่งแก้ผ้าเพื่อแก้บนหลวงพ่อขาวเลยเก้ารอบ

ไม่อยากเป็นทหารเอาง่ายถึงขั้นแบบเออแก้ผ้าก็ยอมอะ
และแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชมเข่าได้ใบดำจริง
แต่เขาไม่ได้เป็นคนเดียวที่มาบนเพื่อนก็มาบนด้วย
บนแบบเดียวกัน แบบเดียวกันและได้ใบดำเหมือนกัน
ค่ะเจ็ดคนถ้วนหนึ่งคนแก้ผ้าเคาะปี๊บให้จังหวะ
ส่วนอีกหกคนแก้ผ้าวิ่งแก้บนค่ะ
แต่คือเงื่อนไขคือทุกคนต้องแก้ผ้านะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยอันนี้ชาวบ้านเขาเรียกกันไงว่างิ้วแก้ผ้า
จริงมีบางคนเขารับเหมือนรับบน
รับที่จะแบบไปแก้บนให้ด้วยนะ
มี คือไปวิ่งแก้ผ้าแก้บนให้แทนคนที่มาบนก็มีมีแบบนั้นด้วย
พอดีผมติดธุระมาไม่ได้ฝากพี่จ่ายเงินให้เขาแล้วให้เขาไปวิ่งแก้บนให้

คุณผู้ชมหลายท่านอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะแล้วหลวงพ่อขาวนี่เขาเป็นใครเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยเหรอหรืออย่างไรนะคะ
หลวงพ่อขาวเนี่ยเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวปางเลไล
ศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ
อยู่ที่วัดหลวงพ่อขาวที่ตำบลหลักแก้วอำเภอวิเศษชายชาญ
พอดีมันมีเรื่องเล่าว่าบริเวณที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาวเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นวัดสมัยกรุงศรีแล้วก็ถูกทิ้งเป็นวัดร้าง

ชาวบ้านเอาวัวเอาควายมาเลี้ยงก็พบพระเสียรกับพระอุระโผล่ขึ้นมาจากดิน

จะวิ่งแก้ผ้าตีปี๊บรอบหลวงพ่อขาว
แล้วปรากฏว่าก็ไม่ได้เป็นจริง

แต่ตั้งแต่คนนั้นที่เขาบนแล้วเขาได้เนี่ย

ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการ
วิ่งแก้ผ้าแก้บนเพื่อให้จับได้ใบดำไปเลย

ไม่มีใครรู้ได้ว่าหลวงพ่อขาวชอบไหม

ก็เลยเอ๊ะหรือหลวงพ่อเขาจะชอบ

มันไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะเชื่อมโยงหรือยึดโยง